จากเรื่องของนายโจ้แล้วมันไปกระทบถึงคนรอบข้างด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะคนรอบข้างที่ว่าก็คือแฟนสาวของนายโจ้นั่นเองนะคะ
ซึ่งเป็นพิธีกรรายการบันเทิงของช่องหนึ่งทีนี้ได้รับผลกระทบค่ะ
คือแฟนสาวของนายโจ้คุณใบเตยพรพจี
ซึ่งเป็นพิธีกรรายการบันเทิงช่องดัง
เคยสัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์เมื่อต้นปีที่ผ่านมา
แล้วตอนนี้คุณผู้ชมพอมันเป็นข่าวเนี่ย
มีการเอาคำพูดบางช่วงบางตอนที่เธอให้สัมภาษณ์เนี่ย

เพราะว่าตอนต้นปีที่ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะ
บอกว่าคบหาดูใจกันมาประมาณครึ่งปีหกเดือนแล้ว

ทุกวันนี้คบหากับนายโจ้มาประมาณหนึ่งปีแล้ว
แล้วพ่อของคุณใบเตย
ก็คือพลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
คุณผู้ชม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกเนี่ย
จะเซ็นคำสั่งย้ายนายโจ้
หลังจากเกิดเรื่องตอนที่มีข่าวออกมาแรก

เซ็นย้ายไปก่อนที่มีบอกมีคำสั่งเด้ง

ว่าคุณใบเตยเป็นแฟนกับนายโจ้

กับทางผู้กำกับโจ้เถอะ
ดูสิคุณใบเตยยังมีอนาคตไกลนะ
ควรมาอยู่ใกล้กับคนอันตรายแบบนี้
แล้วหลายคนก็มาต่อว่านายโจ้

เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตัวคุณใบเตยไม่ได้เป็นคนทำ
จนมาเมื่อประมาณสักสิบโมงกว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ล่าสุดเลยคุณใบเตยเพิ่งเปิดไอจี
เอาละฮะเปิดเป็นสาธารณะอีกครั้งหนึ่ง

ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อาจจะมีคนโจมตีว่าพอเกิดเหตุการณ์ก็ปิดหนี
นะฮะเธอก็เลยโอเคงั้นเปิดแล้วกันรับฟังความคิดเห็น
และแน่นอนคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ในเชิงที่ถล่มยับเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ทีมข่าวของเราไปสอบถามจากแหล่งข่าวคนใกล้ชิด
ก็ทราบว่าพอมันเป็นข่าวขึ้นมา
คุณใบเตยก็มีการขอลางานยาวไม่มีกำหนด
เพราะว่าตอนนี้เธอเองก็เครียดมากสภาพจิตใจก็แย่
แล้วก็ตกใจกับคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวเธอเองไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อะไรเลย
แล้วเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงหลายคนก็ตกใจ

เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกว่าตัวพี่โจ้คนนี้เนี่ยนะ
เขาเป็นคนสุขุมเป็นคนน่ารักเป็นคนยิ้มง่าย
ไม่ได้ดูเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด

อันนี้ก็คือเป็นแฟนปัจจุบัน